มาดูเรื่องของสภาพอากาศกันหน่อยคุณผู้ชม
ส่งข้อความมาเยอะว่าโอ้ยอากาศเย็นแล้ว

ยังคงต้องบอกคุณผู้ชมแบบนี้ว่า สองสาม วันนี้

มีหมอกให้เห็นกันแล้วนะครับเป็นอย่างไรกันบ้างติดตามพร้อมกัน
ในรู้ก่อนร้อนหนาวกับคุณชิสาครับ
พายเรือมาจากอยุธยามาถึงแม่น้ำเจ้าพระยาเทียบท่าเมื่อสักครู่เองคุณผู้ชม สวัสดีค่ะรู้ก่อนร้อนหนาวเช้านี้สภาพอากาศเป็นอย่างไรตรวจสอบกันนะคะ
ต้องบอกว่าช่วงนี้ภาคกลางอาจจะน้ำเยอะหน่อย

โดยเฉพาะท่องเที่ยวเชิงเกษตรท่องเที่ยวเชิงนิเวศ

สภาพอากาศเพราะว่าจะค่อนข้างแปรปรวนแล้ว
เข้าสู่ช่วงของปลายฝนต้นหนาวนะคะ

แล้วก็โมเดลสภาพอากาศ

จะเห็นว่าช่วงนี้นะคะตอนบนของประเทศสภาพอากาศจะไม่ได้มีฝนตกหนักมากนัก
ฝนจะลดลงแล้วค่ะแต่สิ่งที่ทำให้คุณผู้ชมรู้สึกได้ก็คือ
อากาศจะเย็นขึ้นโดยอุณหภูมิจะลดลงประมาณ หนึ่งถึงสอง องศาเซลเซียส
ขณะเดียวกันภาคใต้นะคะก็จะมีฝนตกมากขึ้นด้วยเช่นเดียวกัน
ภาคเหนือภาคอีสานเนี่ยหนาวขึ้นเท่าไหร่ภาคใต้ก็จะมีโอกาสเกิดฝนมากขึ้นเท่านั้น
ปัจจัยหลักนะคะก็คือมวลอากาศเย็นจากจีนเนี่ยยังคงแผ่ลงมาปกคลุมบริเวณตอนบนของประเทศ
แก่แถบภาคอีสานตอนบนนะคะรวมไปถึงภาคเหนือด้วย
ก็ทำให้บริเวณดังกล่าวนั้นฝนลดลงอากาศหนาวเย็นส่วนแถบตะวันตกของประเทศนะคะ
รวมไปถึงภาคใต้ก็มีฝนตกลงมาไม่มากนักประมาณร้อยละสามสิบถึงร้อยละสี่สิบของพื้นที่
ส่วนบางพื้นที่โดยเฉพาะภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยนะคะจะมีฝนตกมากหน่อยประมาณร้อยละหกสิบถึงเจ็ดสิบของพื้นที่
คลื่นสูงประมาณหนึ่งเมตรนะคะชาวเรือเดินเรือได้ด้วยความระมัดระวัง
ส่วนภาคอื่นนะคะภาคกลางภาคอีสานภาคเหนือสบายค่ะ
ก็ถือว่าเป็นช่วงเวลาแห่งการท่องเที่ยวแล้วก็พักผ่อนเพราะสภาพอากาศค่อนข้างดีเลย
ก็ต้องระวังค่ะช่วงเช้าอาจจะมีหมอกลงหน่อยในพื้นที่บริเวณ ยอดภูนะคะ
หรือว่าบริเวณที่อยู่บนที่สูงส่วนกลางวันอาจจะร้อนตกเย็นเนี่ยอาจจะมีฝนลงมาได้
เพราะฉะนั้นก็ต้องเตรียมรับมือกับสภาพอากาศที่จะแปรปรวน
แล้วก็ก้าวเข้าสู่ฤดูหนาวในช่วงของกลางเดือนตุลาคมนี้กันด้วยนะคะ
ส่วนใครจะไปท่องเที่ยวที่ไหนก็อย่าลืมดูแลสุขภาพให้ดี
กอุปกรณ์ที่จะดูแลสุขภาพไม่ว่าจะเป็นหมวกเป็นร่มนะคะ
หรือผ้าพันคอกันเอาไว้ก็คงจะไม่หนักหนาเกินไป
ยังไงก็แล้วแต่สุขภาพนั้นสำคัญที่สุด
กลับมาติดตามสภาพอากาศกันได้ใหม่วันพรุ่งนี้นะคะ
วันนี้ลาไปขายของก่อนสวัสดีค่ะ
เอามาเลยจ้าพ่อแม่พี่น้องจ้า
ลูกค้ามามาจากต่างดาวคุณผู้ชม
ทุเรียนส่งออกโลก